วันนี้พูดถึงเรื่องของสิงสารสัตว์กันเยอะ
ไปดูเรื่องของการจับงูกันบ้างดีกว่า

ที่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดหมู่ที่หนึ่งตำบลทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อน
จังหวัดจันทบุรีครับ หลังจากที่พี่เขาได้รับแจ้งนะฮะ
จากชาวบ้านในแถบนี้แล้วก็พี่ที่เขามาก็คือทีมอาสาพิทักษ์งู
เมืองจันทบุรีมาพร้อมกับอุปกรณ์แหละก็ต้องส่องกันให้ดูให้เห็นแบบนี้
ไม่งั้นจับไม่ได้ครับ ต้องยอมรับเลยครับว่าจุดบริเวณนี้เนี่ย
มันยากที่จะเข้าถึงเพราะว่างูมันเลื้อยขึ้นไปบนต้นไผ่
คำถามคือใครจะปีนต้นไผ่ขึ้นไป มันขึ้นยากนะ มันก็ไม่ได้
มันไม่ได้มีกิ่ง ก้าน สาขาเออมัน ลื่นมัน ลื่น ใช่ไหม มันแบบเป็นแท่งๆยาวๆอะ
ใช่ครับเนี่ยแล้วก็ต้องส่องกันอย่างนี้เพื่อที่จะจับให้ได้
แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นคล้ายกับไม้สอยมะม่วง
อารมณ์แบบนั้นแล้วกันผมเปรียบเทียบให้ได้ฟังจะได้เห็นภาพ
โอ้โหแล้วต้นไผ่มันยาวตั้งตั้งแปดเมตรอะ ขึ้นไปไม่ไหวหรอก
แล้วปีนขึ้นไปก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเกิดโดนฉกเบ้าตาขึ้นมาทำไง
อันตรายค่ะใช่ไหมเอ้าเวลาล่วงเลยผ่านไป
บอกตรงตรงยังไม่มีทีท่าว่าจะจับได้นี่นี่ต้องใช้ไฟส่องสว่างแบบนี้
เพื่อให้มันเกิดความสว่างแบบชัดเจนแล้วก็ต้องปีนขึ้นไปจริง
โอ้โหไม่งั้นจับไม่ได้ครับแล้วใช้เวลาอยู่พักใหญ่อย่างที่ผมบอก
ราวห้าชั่วโมงฮะ ห้าชั่วโมงนะครับเพื่อไปจับงูจงอางตัวเนี้ย
แล้วจับได้ไหมจับได้สินี่ฝีมืออยู่แล้ว จับใส่ถุงลงมาแบบนี้เลย สุดยอดอะ
เราอาจจะไม่ได้เห็นวินาทีในตอนจับเพราะมันมืดๆอะนะอ๋อแต่พอจับมาชั่งกิโลเตรียมขายเลยครับ
จะขายกิโลเท่าไหร่ แซวเล่นเอา
แต่เอาลงมาด้วยความที่พี่เขาก็สงสารเจ้างูตัวนี้นะ มันคงจะเพลียก็ใช่มันเพลียเนาะ
ให้นงให้น้ำให้ท่ามันซะหน่อยโอ้โห หนักเนี่ยอย่างที่เห็นไปสามโลกว่า
แล้วก็ความยาวก็ประมาณสักสามเมตรบรมเทิมอยู่นะครับ
นี่วิธีการของเขาคือถ้าคุณไม่รู้วิธีการก็อย่าไปทำตามพี่เขานะ
แต่เขามีวิธีการในการจับงูจงอางแบบนี้ อารมณ์ว่ามันเหมือนจะเชื่องนะ
แล้วคุณเชื่อไหมมันเลื้อยเข้าไปเอง ใช่ครับ นี่ไงมันบลึบเข้าไป
วิธีการแบบนี้คือเขาต้องฝึกมานะไม่ได้ฝึกงูนะแต่ฝึกพี่เจ้าหน้าที่
ในการที่จะหลอกล่อให้งูมันเข้าไปในถังแบบนี้
นี่ไงมันเข้าไปเองบ่อยนะที่พวกเราเล่าไปจับงูจงอางมันจะใช้ถังแบบนี้ จะไม่ค่อย
ใส่ถุงกระสอบ จะต่างจาก จะต่างกัน
จะต่างกันใช่ค่ะมันจะไม่เหมือนงูเหลือม
งูเหลือมเนี่ยมันไม่เลื้อยลงหรอกอันนั้นต้องจับยัดใส่กระสอบ
แต่อันนี้สังเกตว่างูจงอางเขาจะใช้กล่องในการแบบว่าพามันไปปล่อย
ก็ยังไงให้ผู้เชี่ยวชาญเขาช่วยดูแลแล้วกันก็ชื่นชมพี่ๆเจ้าหน้าที่ ทั้งคืนห้าชั่วโมงสุดท้ายก็จับได้สำเร็จนะคะ